เอาไอ้บัญชีมงบัญชีม้าเนี่ยเขายังไงกัน
เขาตกลงเขาขบวนการเครือข่ายทั้งหมดเนี่ยมันมันใหญ่เลยเหรอ

เขาเป็นเฮดไงครับมีมีเฮดเป็นเฮียกอไก่
เป็นหัวหน้าทีมในเฮียกอไก่นะครับ
เฮียกอไก่เขาก็มีสาขาเยอะ
แต่ละสาขาคนก็เยอะแยะมากมายนะครับ
เขาก็จะรู้จักคนนู้นคนนี้มากมาย
ใครก็อยากที่จะมีเงินนะครับพี่อุ๋ย ถูกไหมครับ ครับ
บางทีการเป็นข้าราชการเงินเดือนน้อย
พอเข้าไปสู่วังวลพวกนี้ถูกชักชวนก็หลงเชื่อเขา

แสดงว่าตำรวจคนนี้ กับพวกบังดีนกับเจ๊กล่องเนี่ย

ก็อาจจะเป็นชนที่เดียวกันก็เป็นได้นะครับ

ให้เดือนละห้าร้อยมันตรงกันกับของน้องฟุ๊กอะ

หรือว่าแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ออนไลน์ มีคน แก๊งคอร์เซ็นเตอร์ไม่จ่าย มันซื้อทีเดียวเลย
มันก็ไม่จ่าย เดือนละห้าร้อยซึ่งลักษณะคล้าย แต่ไอ้ทางนี้เนี่ยให้เดือนละห้าร้อย
กันพฤติกรรมคล้ายกัน คือถ้าฟังจากคุณเอกภพเครือข่ายนี้เนี่ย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
ไก่ เป็นเจ้าของเว็บ หลังจากนั้นก็ มีเครือข่ายใน ใช่ครับ ครับ
การเล่นพนันออนไลน์อะไรก็ว่ากันไป ใครจะเล่นก็เข้ามา ใช่ครับ
เล่น ผ่านโทรศัพท์มือถือ แต่มันต้องมีการจ่ายเงิน ใช่ ใช่ครับ
ใช่ จ่ายเงินโอนเงินให้เงินกันระหว่างคนเล่นกับเจ้าของบ่อน
ถูกต้องใช่ครับ ซึ่งมันจะผ่านตรงไหนดีอะก็ต้องผ่านบัญชี
บัญชีม้า ผ่านบัญชีเขาเองผ่านบัญชีเฮียกอไก่เฮียกอไก่คงไม่เปิดบัญชี
คงไม่เปิดบัญชีเองว่า เข้าบัญชีเฮียเลยนะ โอ้โหเรียบร้อยเลยครับเฮีย
เข้าบัญชีฟลุ๊กดีกว่า ใช่ไหมหลานคุณตาบุญเลิศอย่าง ดีกว่าครับ
ใช่ครับ ก็ไปหามา ใครที่มีหน้าที่หาบัญชีก็ไปหามา ใช่ทำหน้าที่
ก็หาบัญชีมา คนไปหาบัญชีก็อาจจะได้รายได้ ตรงนี้ด้วยรายได้ครับ
ขาบัญชีทั้งรายเดือนก็มีส่วนได้ทั้งหมดแต่ว่ามันผิด
กฎหมายไงครับ การกระทำลักษณะแบบนี้มันผิดกฎหมาย แล้วมันก็จะ
มีผลต่อมีผลต่อการเกิดอาชญากรรมในอนาคตทั้งหมด เพราะมัน
คือการสนับสนุนให้ขบวนการผิดกฎหมายหรือว่าขบวนการฟอกเงินเนี่ย
เอาบัญชีเราไปใช้ ที่แบงก์ชาติเขาต้องกำกับ ถูกต้องใช่ครับ
ผิดกฎหมาย ซึ่งถ้าปล่อยไว้มันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อย ถูกต้องใช่ครับ ไม่ได้
เพราะฉะนั้นเว็บพนันเว็บนี้ต้องถูกดำเนินการ

คือในประเทศไทยมีเป็นร้อยเป็นพันเว็บ ครับ

คือแบบถ้าใครไม่ได้สร้างความเดือดร้อน

แต่เราพวกเราทุกคนมีหน้าที่เป็นผู้ดู
ผู้เล่นก็คือเจ้าหน้าที่ตามกฎหมาย
ตำรวจหรือหน่วยงานไหนก็ให้ผู้เล่นเขาไปดำเนินการ

ใช่ครับสร้างปัญหามาอุ้มคนทำแบบนี้
เราเนี่ยนะผู้ดูมันก็ทนดูไม่ได้
มันก็ต้องกระโดดลงมาไล่จี้ด้วยไง

เพราะฉะนั้นถ้าตัดเว็บของพนันเฮียกอตรงนี้ได้ครับ
เชื่อว่าไอ้บัญชีม้าตรงนี้ มันก็หายไป เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ครับ